วันนี้เนี่ยจริงตั้งแต่วันนี้พรุ่งนี้มารือนี้

จะพาคุณแม่ไปเดินสายตามที่ต่างไปสำนักงานหน่วยงานต่าง
วันนี้เนี่ยไปที่พนักงานสอบสวนตำรวจไซเบอร์
เพราะว่ามีการเรียกให้คุณแม่ไปให้ปากคำในฐานะพยานสามสิบประเด็น

เออจับมือขึ้นไปเพราะว่าคุณแม่ก็ถูกนักข่าวรุม อืม

เพราะว่าทางพนักงานสอบสวนตำรวจไซเบอร์
เขาอยากให้คุณแม่มาให้ปากคำสามสิบประเด็นเกี่ยวกับเรื่องการส่งมือถือให้กับบังแจ๊ก
คุณแม่เนี่ยก็เดินทางมาพร้อมกับนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์เลยนะคะ
พบพนักงานสอบสวนที่กองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าสอท.
ครับ พอให้ปากคำเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ได้คุยกับคุณแม่ได้สัมภาษณ์คุณแม่
คุณแม่บอกว่าสบายใจขึ้น สบายใจขึ้นเลย
ยืนยันว่าระหว่างแม่กับบังแจ๊กไม่ได้มีการว่าจ้างอะไร
แจ๊กเนี่ยบอกว่าบังแจ๊กรู้เรื่องในเรือคืนเกิดเหตุ
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วตอนนี้แม่ก็รู้แล้วเพราะมีพยานผู้หญิงมาสารภาพ
หลังจากที่บังแจ๊กให้เงินเข้าไปสามแสนบาท อันนี้แม่ว่านะ ครับ
ส่วนเรื่องมือถือบังแจ๊กบอกเดี๋ยวจะส่งคืนให้แม่แต่มีการก๊อปปี้ข้อมูลไว้แล้ว
ถามว่าแม่กังวลไหมแม่ไม่กังวลเพราะว่าในโทรศัพท์ไม่ได้มีรูปโป๊
ส่วนภาพลับก็ไม่ใช่ภาพของแตงโมด้วย
ยืนยันว่าแม่ไม่เคยคิดว่าแม่พลาดที่ส่งโทรศัพท์ให้บังแจ๊ก
แม่ไม่สนใจข่าวด้านลบของบังแจ๊กและแม่ไว้ใจบังแจ๊กหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
จนปัญญาที่จะเข้าถึงนะคะคุณแม่ไม่รู้จักไซเบอร์ที่นี่ที่เมืองไทย
ขณะนั้นเนี่ยจิตใจมันรุ่มร้อนแล้ว
มันรุ่มร้อนขึ้นเรื่อยอยากรู้ว่าลูกตายเพราะเหตุใดใครทำ
นี่คือสิ่งที่คุณแม่ตั้งใจ ต้องรู้ให้ได้ ก็ต้องเอาไปกู้ข้อมูลมาถูกไหมอืมเนี่ยคิดแค่นี้ อย่างที่เห็นภาพกันไปนะคะว่าตลอดตั้งแต่เดินทางมาถึงเดินขึ้นบันไดเลื่อน หรือแม้จะเป็นการนั่งให้สัมภาษณ์นายอัจฉริยะก็คือคอยอยู่ข้างๆดูแลคุณแม่พนิดามาตลอด
นะคะ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ย นายอัจฉริยะเขาบอกแล้วว่าเขาจะเป็นคนพาคุณแม่แล้วก็
เรื่องของคดีต่างๆเองเป็นที่ปรึกษาด้วย พลตำรวจโทกรชัยคล้ายคลึงผู้บัญชาการสอทเนี่ยนะคะเขาก็บอกว่าตอนนี้เขาก็รับเรื่องเอาไว้แล้วเหมือนกัน นายอัจฉริยะยังคงยืนยันประเด็นเดิมนะคะว่าไอ้เรื่องคราบเลือดบนเรือเนี่ยยืนยันว่ามี ครับ
ส่วนประเด็นที่บังแจ๊กบอกว่ามีคราบเลือดบนโรงแรมอะ
ไม่มีแน่นอนเพราะพิสูจน์ได้
ตอนนี้สิ่งที่คุณอัจฉริยะบอกว่าสงสัยคือ๑คราบเลือดบนเรือ
มันอยู่ที่ไหนเพราะนี่ถือเป็นประเด็นสำคัญ เขายืนยันว่าจะส่งก็เห็นมาตั้งนานแล้วนะครับนี่ก็จะอาทิตย์ละสองอาทิตย์แล้วก็ยัง
ไม่ส่งมาเลยนะครับ ควรจะส่งแล้วนะครับ เพราะถ้าบางแจ็คอยากจะเป็นฮีโร่จริงเนี่ยนะ ที่บอกตัวเองทำนู่นทำนี่เนี่ยก็ส่งกลับมาเลยครับ แสดงความบริสุทธิ์ใจ
ตัวเองด้วย เหมือนที่คุณแม่แสดงความบริสุทธิ์ใจก็มอบเครื่องให้เรานะครับ มันจะได้เห็นภาพกันไปเลยฮะก็อยู่ในขั้นตอนของการตรวจสอบบัญชีนะครับ
ของคนที่มีการกล่าวอ้างว่ามีผู้รับเงินสามแสนอะไรก็แล้วแต่นะครับ ทั้งหมดทั้งสิ้นครับยังอยู่ในกระบวนการครับ นี่ค่ะ พลตำรวจโทกรชัยคล้ายคลึงผู้บัญชาการสอทบอกว่า ครับ สองอาทิตย์แล้วก็ยังไม่ ส่งมาเลย
วันนี้ก็สอบปากคำคุณแม่ในฐานะพยานนะคะ
คุยคนเดียวไม่ได้มีคนอื่นนั่งฟังนอกจากทนาย
เพราะว่ากลัวว่าข้อมูลมันจะมีการรั่วไหล

เพราะว่าคุณแม่เป็นคนส่งโทรศัพท์ของคุณแตงโม
ซึ่งถือเป็นหลักฐานสำคัญในคดีให้กับบังแจ๊ก
แล้วก็มีข้อมูลที่มันหลุดออกมาในโซเชียลทำให้เกิดความเสียหาย
ตอนนี้มีการประสานไปยังเฟซบุ๊คประเทศไทย
ระงับบัญชีของคุณแตงโมในประเทศไทยทั้งหมดแล้ว

ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างประสานไปยังอเมริกาเหมือนกัน
เพราะถือว่ามันทำให้เกิดความเสียหายแล้วก็เสื่อมเสีย
ถึงแม้ว่าคุณแตงโมจะเสียชีวิตไปแล้วก็ตามนะคะ

ตำรวจก็มีการขออนุมัติการสอบสวนคดีนอกราชอาณาจักร
แล้วก็เตรียมออกหมายแดงก่อนส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนนะคะ
ส่วนความผิดของบังแจ๊กเองเนี่ย

แต่ความผิดในเรื่องของการโพสต์โซเชียลเนี่ย
เข้าข่ายมาตราสิบหกตามพรบคอมแน่นอน
ส่วนวันนี้สสเต้ค่ะคุณมงคลกิจสุขสินธารานนท์หัวหน้าภักดิ์ไทยศรีวิรัย
ก็มาเจอกับนายอัจฉริยะกับคุณแม่เหมือนกันนะคะ
เคลียร์เอกสารการฟ้องก็ยืนยันว่ากำลังใจดี
แม้ว่าตอนนี้จะถาโถมอยู่เหมือนกันนะ
ขดงคดีอะไรเอ่ยโดนฟ้องร้องเรียนก็เยอะอยู่เหมือนกัน
คุณเต้ก็บอกก็เป็นเรื่องปกติก็ยังคงไว้ใจบางแจ๊กเหมือนกัน
ที่ไว้ใจเพราะแม่ไว้ใจ
และฝากถึงคุณลีน่าจังด้วยว่าขอบคุณที่ออกมาปกป้อง